มาดูเรื่องตำรวจพัทยาเมื่อวานนี้จำได้ไหม
ที่ชาวต่างชาติคาดว่าจะเป็นผัวเมียก็ทะเลาะกัน
และตำรวจขับรถเปิดไฟวับวาบอยู่ฝั่งนู้น

แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
มีคำชี้แจงแล้วคุณผู้ชมเอาดูคลิปต้นเรื่องก่อน

เป็นบ้านผม เอากุญแจบ้านมาดิ

คลิปนี้เราให้ดูแล้วเมื่อวานเราให้ดูอีกที

พยายามจะทำร้ายหญิงชาวต่างชาติ

เมื่อวานหลายคนก็สงสัยหลายคนก็กังขา

ทำไมต้องให้ตำรวจ ที่อื่นเนี่ย
นะฮะล่าสุดทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยครับ
อยู่ในซอยชัยพฤกษ์เมืองพัทยาพันธบทโทสมพลนาคคำนาคขำพันธ์
อภัยนะฮะท่านเป็นรองภูมิกับรักษาราชการแทนภูมิกับสพ.
เมืองพัทยาแล้วก็พลขับรถเนี่ยนะฮะ เป็นชายที่นั่งอยู่ในรถตำรวจนั่นแหละ
คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะครับเดินทางมาชี้แจงกับเจ้าของร้านบอกว่า
วันนั้นนะนะพลขับท่านนี้ได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านแล้วล่ะนะฮะ
ก็เปิดไซเลนแล้วก็ตะโกนห้ามชายชาวต่างชาติแต่พอชายคนนั้นเนี่ยหันมาเห็นตำรวจ
เขาก็เดินหนีไปพลขับเห็นว่าผู้หญิงน่าจะปลอดภัยแล้ว
ก็เลยไม่ได้ลงมาจากรถเพราะว่ามีอุบัติเหตุที่ต้องรีบไปตรวจสอบ
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้จึงบอกเจ้าของร้านว่า
ถ้าเหตุการณ์ไม่ดีเนี่ยโทรไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะ
สรุปก็คือตำรวจท่านนี้ได้ให้ความช่วยเหลือตามขั้นตอนแล้วนะครับ
ซึ่งเจ้าของคลิปพอฟังคำอธิบายเนี่ยฮะก็เข้าใจ
แล้วก็ได้ลบคลิปออกจากโซเชียลมีเดียไปแล้วนี่แหละครับ
ต้องขอขอบคุณตำรวจเมืองพัทยาด้วยนะครับ
ที่มาอธิบายให้เราเข้าใจนะครับ
สังคมจะได้เข้าใจท่านจะได้ไม่ตกเป็นจำเลยของสังคม

ใช่ต้องฟังชุดข้อมูลแล้วก็คำอธิบายแบบนี้นะคะ